เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้นะคะที่บุรีรำค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงสดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกแฟนเก่ามาง้อขอคืนดีบอกขอเคลียร์หน่อยพาเข้าไปในห้อง
แต่การง้อเนี่ยกลายเป็นว่าทำร้ายร่างกายเธอ
ด่าเธอหยาบคล้ายบังคับให้เธอกราบเท้าด้วยนะ
ไปดูภาพกันค่ะ
แล้วปล่อยไปเถอะขอโทษ ตัดตีนกู ตัดตีนกู แล้วมึงบอกมึงบอกให้จบก่อนกูบ่แล้วมึงก็หัวกูเป็นคนยังไง มึงบอก
ว่าเพิ่นว่าเปียงต้องบ่ด่ากู

แล้วทำไมต้องทำกูขนาดนั้น
ไม่ลบแล้ว ก็ปล่อยให้กูลบดิ โอ้ โอ้โหนี่ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนของฝ่ายชายอยู่ในห้องด้วยนะคะแต่ไม่ช่วยไม่อะไรเลย
ปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายนะคะ ไม่ห้ามเลย

ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้
กล่าวหาว่าเธอไปว่าครอบครัวของฝ่ายชาย
ก็ด่าฝ่ายหญิงซะทำร้าย

เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่บุรีรำนะคะ

ขอใช้ชื่อเป็นในกล้องแล้วกัน

ผู้ชายคนนี้เป็นลูกตำรวจในพื้นที่ค่ะ

บอกทนนิสัยของฝ่ายชายไม่ไหว

ด่าว่าเธอสารพัดทะเลาะกันบ่อย

ล่าสุดคืนวันพระรหัสบดีที่ผ่าน มา Atendu.

สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองบุรีรำ
ฝ่ายชายเนี่ยไปดักรอที่ลานจอดรถครับ

มันไม่ได้ขอคืนดี

ถูกทำร้ายจนปากแตกหน้าบวมหัวปูดโนไปหมดนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อนในกล้องที่อยู่ในห้องก็ไม่มีใครกล้าช่วยเธอนะครับ
จนมีรุ่นพี่ที่เห็นไลฟ์เฟซบุ๊คของเธอนี่แหละ
ก็เลยรีบมาพาตัวมาช่วยแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาล
ก็ด่า พูดว่าอะไรแบบนี้แล้วก็ทำร้ายตลอดเลย มีอาวุธไหมเขาได้เอามาขู่อะไรเราไหม อ่ามีที่คีบน้ำแข็งแล้วก็
กีต้าจะฟาดหัวแล้วก็
มีดค่ะ มีดที่เขาทำอะไรคะ

เขาบอกว่าไม่ยอมนะฮะเพราะว่าถือว่าทำรุนแรงเหลือเกินนะครับ
ส่วนแม่ของในกล้องอดีตแฟนเนี่ยที่ทำร้ายเนี่ย
แม่เขามาเยี่ยมแทนลูกชายนะมาขอโทษแทนลูกชายนะครับ
บอกจะขอรับผิดทุกอย่างในกล้องเองเนี่ยก็แชทมาหาฝ่ายหญิง
บอกว่าอยากจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไปเพราะเมา
ขอร้องให้ลบคลิปออกเถอะนะครับแต่ทางฝ่ายหญิงยืนยันว่าไม่ยอมนะฮะ
ก็ต้องดำเนินคดีให้เป็นแบบอย่างกันบ้างให้หลาบจำกันบ้างนะครับทุกผู้ชมครับ